งัวนะคะ วันนี้แบบโอ้โห เออใหญ่มากเลยนะคะทุกคน
มันคือน้องสาว งัวค่ะ ก็คือวันนั้นกินหำนะคะทุกคน
วันนี้ก็เลยอยาก มันไม่ balance กันไง ระหว่างหำกับเอ๊ะเนี่ย
กรุบกรุบ อันนี้น่าจะแบบว่าอะไรวะ โหนกปะ
เรามันต้องลอง มันก็ไม่ได้ว่ากินไม่ได้ตรงไหนไง
หำลำนึงกินมาแล้ว แล้วงูอะไรทำไมเราจะกินไม่ได้อะ
ได้
คนก็อาจจะบอกว่าแปลกนะ กินไปทั่วนะมึงอะไรเงี้ย

เอ้ย
วันนี้เรียมก็จะมากินส้มตำ

แครอทจะยังไม่ได้ไปซื้อผักเลยจ้ะทุกคน
มาจ้ะมาแซ่บๆกันเลยจ้ะทุกคน

เดี๋ยวขอเปิดส้มตำก่อนอยากกินอะไรเผ็ดๆ
หิวข้าวด้วย

อุ๊ย เนี่ย

อุ้ยกินฝั่งนี้ดีกว่า น่า
กลัวฝั่งนั้นอะ อืม จิ้มฝั่งนี้หนึ่ง
บอกนะมันเหมือนแบบมันน่ากลัว

อืม